สุรินถิ่นเมืองช้างครับพาไปที่อนุสวรีพระยาสุรินภักดีศรีนรงจางวาง
ซึ่งเป็นพ่อเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์ นี่นะครับเขากำลังทำพิธีบวงสรวงศาลประจำเมืองครับ
และอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่งานครบรอบ หกสิบ ปี
มหัศจรรย์งานช้างสุรินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ
ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับ
ในงานมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะมีทั้งพิธีรำบวงสวงการประกวดโต๊ะอาหารช้าง
แล้วก็มีเลี้ยงโต๊ะจีนช้างแบบยิ่งใหญ่เลย ค่ะ
ใบตองชิสาว่างไหมสองคน ไปค่ะว่างว่างว่าง
ไปกินโต๊ะจีนช้างกัน ไปร่วมงาน นี่เขาบอกว่าเป็นโต๊ะ
โต๊ะจีนช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วมีการซ้อมนะ
นี่คือภาพการซ้อมนะซ้อมแบบเสมือนจริงเลยครับ
เขาจะนำช้างกว่าสองร้อยเชือกมาทำการแสดงกัน
เป็นการแสดงแสงสีเสียงในช่วงเวลากลางคืนไง
ส่วนนี้โต๊ะจีนช้าง ให้ดูแบบ วอม นี่นี่ แค่น้ำจิ้มนะ ใหญ่ มาก อะ
ออเดิร์ฟเบา เออออเดิร์ฟนี่เป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นเอง
สำหรับขาช็อปพลาดไม่ได้อ้าวสาวไปกันเลยนะครับ
นู่นช็อปนี่ได้อย่างเมามันครับเพราะว่าตลอดทั้งงานเนี่ย
เขามีงานกาชาติประจำปีแล้วก็นำสินค้าโอท็อปและสินค้าจากภาคส่วนต่าง
มาขายในงานนี้ด้วยเออถ้าใครเคยไป ผมบอกเลยว่าที่เนี่ย
คุ้มค่ากับการไปเที่ยวจริงที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเอ้า
แล้วใครบอกว่าอยากจะแดนซ์อยากจะเต้นอยากจะมันแล้วก็งานนี้เขามี
เพราะว่าตลอดสิบสองวันที่จัดงานเขาจัดคอนเสิร์ตนะ
ศิลปินทั้งพื้นบ้านทั้งระดับประเทศ จะไปรวมตัวกันที่นั่น
ไปสร้างความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมแหละครับเอาใครอยากจะไปงานนี้ก็ไปกันได้นะครับ
มหัศจรรย์งานช้างสุรินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จัดจนถึง
สามพฤศจิกายนนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับ และที่สำคัญนะคะ
งานนี้เนี่ยคุณชนะจะไปไหมคะ เฮ้ย งานช้างงานใหญ่แบบนี้จะพลาดได้
อย่างไร เห็นได้ข่าวว่าเราจะมีสัญจรสัญจรไปโดย คุณแม่เอง

เดี๋ยวดิฉันจะไปร่วมงานนี้นะคะ
ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน
โอ้จริงดิฉันเป็นคนศรีสะเกดอยู่ติดกับสุรินทร์เลยนะ
ใกล้กันแต่ต้องสารภาพว่ายังไม่เคยไปร่วมงานใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินเตรียมพอกันเด้อค่ะ
เดี๋ยวเจอกันดิฉันคิดว่าคุณชนะจะชอบอะไรแบบนี้ไงครั้งที่แล้ว

นี้ก็คิดว่าคุณน่าจะไปดูช้างงานช้างกัน
อยากไปเหมือนกัน พอดีวันนั้นไม่ว่าง ไปไหม
ฝากคุณแม่ชิสาไปเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเรานะคะ